ยังมีอีกหลายที่ที่เราควรจะต้องพาไปอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่หนองป่าคานี่นะคะ
เขาไม่อยู่บ้านกันแล้วอะเขาออกไปไหนกันคุณผู้ชม
ออกจากบ้านไปไหนเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
นี่ออกมาหมดเลย เพราะว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนไกลหรอกคุณผู้ชม
แต่เขาอยู่แถวแถวระแวกบ้านนั่นแหละเขาพากันออกจากบ้าน
เพราะว่ามากราบไหว้สารผีปู่ย่าตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านเลยจ้า
ไม่ใช่แค่สารเดียวด้วยนะแต่ตั้งเรียงรายกันถึงสามสาร
วัน เยอะ คนก็เยอะจริงนะถามว่าเฮ้ยไปทำไมอ้าว แต่แต่เยอะนะ
นี่ไงขอโชคขอลาบสิคะคุณตามภาพเลย
เขาว่ากันว่านะสารผีปู่ย่าเนี่ยนอกจากจะปกปักรักษาคุ้มครองคนในหมู่บ้าน
ให้แบบว่าโชคดีแล้วเนี่ยนะคะยังมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนับไม่ถ้วน

เหมือนอกหักเจ็บหนักกับพิษโควิดสิบเก้าเหลือเกิน
มาพึ่งเรื่องของความเชื่อความศรัทธากันแบบด่วนเลย
เผื่อว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้น

แล้วดูนะคุณผู้ชมช่วยกันดูนี่
ชี้ชี้อะไรกันเกิดอะไรขึ้นชี้อะไรกันอยู่
นี่ดิฉันไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าต้องมีอะไรดีแน่นอน

เพราะชาวบ้านเขาพากันชี้แล้วจับจ้องกันไปแบบไม่ละสายตาเลย
แต่ดิฉันไม่รู้คืออะไรนะบอกแค่นี้แหละ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านเหมือนกัน

เขาอยู่กันในหมู่บ้านในชุมชนของเขา

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลามันมีพิธีกรรมต่าง
มีเหตุการณ์อะไรประหลาดแปลกเนี่ยชาวบ้านเขาจะมีความเชื่อกัน